นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ต้องจับตาต่อเนื่อง
เหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้พูดถึงเรื่องโหวตนายกนะพี่
เราเลือกตั้งกันตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภา วันนี้ร้อยวันนะ ร้อยวันพอดี
อันนี้คือนับจำนวนเลขเฉยไม่มีอะไร

คือถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นปีสี่สี่ปีสี่หกปีห้าศูนย์อะไร
เนี่ยเอาจริงนะจากเลือกตั้งมาจนถึงโหวตนายกปีนี้รอบนี้นานที่สุดเลย
แต่ว่ารอบที่แล้วปีหกสองนั้นก็นานอยู่นะนั่นก็เจ็ดสิบกว่าวันไหม
วันรอบปีหกสองแต่รอบนี้ไงถึงบอกถึงวันที่ยี่สิบสองครบร้อยวัน

ครับเอาล่ะคุณผู้ชมไปที่รัฐสภาคราวโหวตนายกคราวก่อน
แล้วก็โอ้โหตั้งตารอสวจะท่าทีเป็นยังไงคราวนี้ก็มีให้ดู
ติดตามการรายงานสดจากคุณนัทวินทองย้อยครับ
รายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาครับ

คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่พรรคเพื่อไทยมีการเสนอชื่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
แต่ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็มีความกังวลนะครับว่าจำนวนเสียงของสว.
การโหวตให้กับทางด้านพรรคเพื่อไทยจะสำเร็จลุล่วงหรือว่าจะตามรอยพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทางด้านนายแพทย์ชลน่านเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแกนนำรวมไปถึงเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายๆครั้งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้นะครับบอกว่ากรณีที่มี
การจับมือกับพรรคสองลุงตามที่ประชาชนเรียกกันเนี่ยก็คือ
นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีสสเดินทางกันมามากนะครับเนื่องจากว่ามีการประชุมในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาถึงสิบ

ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้กับวันนี้

เสียงของการจัดตั้งรัฐบาลณเวลานี้นะครับสามร้อยสิบสี่เสียง
แม้ว่าหลายคนก็มีการวิเคราะห์ว่าการดึงพรรคพลังประชารัฐมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แต่ในขณะเดียวกันท่าทีของพรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมา
ยืนยันเพียงแค่ว่าพักพลังประชารัฐมีสี่สิบเสียงของสส.
และยังไม่ได้เห็นท่าทีความมั่นใจว่ามีเสียงสมาชิกวุฒิสภา
ในการยกมือโหวตให้กับนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับ
มีเพียงความมั่นใจจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
โดยนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้
ให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวนะครับว่าจำนวนสมาชิกวุฒิสภา
อยู่ในระดับที่มีความมั่นใจในการโหวตนายกรัฐมนตรี
และทุกคนเนี่ย คงจำกันได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรี
ของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

พักเก้าไกลก็มีความมั่นใจเหมือนกันนะครับ
ว่าทางด้านคณะเจรจามีการไปรวบรวมเสียงสมาชิกวุฒิสภา
มีการเข้าไปพูดคุยหลากหลายว่าจะยกมือโหวตให้กับนายพิธา

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถได้คะแนนเสียงเพียงพอ

แล้วก็ฝันสลายในการเป็นนายกรัฐมนตรี

ซึ่งหากนายเศรษฐาไม่สามารถได้รับการโหวตนายกรัฐมนตรีได้นั้น
พรรคเพื่อไทยก็จะมีอีกสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
คือนางสาวแพทองทานชินวัฒน์นะครับแล้วก็นายชัยเกษม
และหากยังไม่สามารถโหวตได้ก็จะตกไปที่พรรคอันดับ
ก็คือนายอนุทินชาญวิรากูลจากภักดิ์ภูมิใจไทย

พักภูมิใจไทยก็อาจจะไม่รับตำแหน่งร้อนนี้

คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
ต้องติดตามนะคุณผู้ชมครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรี
วันนี้แน่นอนแหละครับว่าเวลาในการอภิปราย ห้า ชั่วโมง
และคาดว่าจะมีการลงมติในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา
รวมไปถึงในช่วงระยะเวลาการลงมติ
คาดว่าใช้ระยะเวลาประมาณสักสองชั่วโมง
ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
หากไม่มีการยืดเยื้อหรือว่าลุกประท้วงกันในสภา

ว่านายเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
หรือว่าพรรคเพื่อไทยสำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
คนแรกในการเสนอจะฝันสลายตามพรรคก้าวไกลหรือเปล่า
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารรัฐสภาครับ

โอ้โหนอกจากเกาะติดบรรยากาศที่รัฐสภาแล้ว
ในมือถือเนี่ยนะคอยดูเลยว่าเครื่องบินของคุณทักษิณ
อยู่ตรงไหนแล้วแล้วก็รายงานมาให้ตลอดเลย